มีเหตุการณ์ความรุนแรงในครอบครัวเช่นเดียวกัน
เป็นเหตุการณ์ที่น้องสาวค่ะใช้ปืนยิงพี่ชาย
อาการสาหัสนะคะโดยบอกตำรวจว่าพี่ชายจะเข้าไปทำร้ายร่างกายแม่
เพราะไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องของมรดก

ใช่ค่ะนี่เป็นสภาพเลือดสองกองใหญ่นะคะเมื่อสักครู่นี้
ที่เปื้อนอยู่บนพื้นกระเบื้องภายในห้องครัว
ส่วนผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนที่ตำรวจจะไปถึงค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ที่บ้านตะโละติโปตำบลบันนังสาเรอำเภอเมืองยะลานะคะ
สอบถามทราบว่าผู้บาดเจ็บคือนายนิเลาะเจ๊ดะค่ะอายุห้าสิบหกปี

ถูกยิงด้วยปืนลูกซองพกสั้นไทยประดิษฐ์บริเวณหน้าอก เก้า นัดด้วยกันอาการสาหัส
ก็ต้องผ่าตัดนำลูกกระสุนออกมาเป็นการด่วนนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุทราบชื่อคือนางนินะเจดะอายุ สี่สิบห้า ปี
หลังก่อเหตุได้มอบตัวกับตำรวจพร้อมกับปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
ก่อนที่จะถูกส่งตัวดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายนิเลาะผู้บาดเจ็บ
เข้ามาในบ้านของผู้ก่อเหตุซึ่งอาศัยอยู่กับนางต่วนกียะกูโนอายุเจ็ดสิบปี
ผู้เป็นแม่ แม่คนนี้นะคะเป็นแม่ของทั้งผู้ที่ก่อเหตุและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
โดยผู้บาดเจ็บได้เข้าไปพูดคุยกับแม่ก่อนเรื่องของการแบ่งส่วนของมรดกระหว่างพี่กับน้อง
ใครจะได้อะไรยังไงเท่าไหร่ โดยกล่าวหาว่าแม่เนี่ยแบ่งมรดกไม่ยุติธรรม
โดยแบ่งในสัดส่วนโดยอยากจะแบ่งให้สัดส่วนเท่ากัน
ทั้งที่ผู้บาดเจ็บเป็นผู้ชายเนี่ยน่าจะต้องได้รับอัตราส่วนมรดกมากกว่าผู้ก่อเหตุ
แบบนี้ก็ไม่สามารถตกลงกันได้นะคะก็เลยพยายามที่จะเข้าไปทำร้ายร่างกายแม่
ก็เลยหยิบปืนในกระเป๋าสะพายสีดำ
ซึ่งตอนนั้นเขาก็ยังไม่ทราบนะคะว่าเป็นปืนของใคร
ออกมายิงใส่พี่ชายหนึ่งนัดจนล้มลง
เพื่อนบ้านได้ยินเสียงปืนออกมาดูค่ะ
แล้วก็ได้ช่วยกันนำตัวพี่ชายส่งโรงพยาบาลศูนยาลา
สำหรับพี่ชายกับน้องสาวคู่นี้มีการบาดหมางในเรื่องของส่วนแบ่งรับมรดก
หลังจากที่พ่อเสียชีวิตไปแล้วนะคะหลายปี
โดยเฉพาะผู้บาดเจ็บมักจะมาหาเรื่องกับแม่และน้องสาวอยู่บ่อยครั้งด้วยค่ะ ครับ